บอกว่าไปวงการนางร้ายกันบ้างดีกว่า
ใครกันหนอนะคะนางร้ายที่คุณคิดถึงพี่สุยพรณภาเป็นไง
ตัวจี๊ดนะยุคนึงนะ บอกว่ายุค
สำหรับพี่สุยเรียกแม่สุยไปเลยล่ะกัน
ล่าสุดนะคะเปิดอกกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าตอนนี้มีละครห้าเรื่องแล้วนะจ๊ะ
อุ้ยปังไม่ไหวฟังไม่ผิดหูไม่เพี้ยนห้าเรื่องไปเลยจ้ะแม่จ๋า
แม่สุยเนี่ยบอกเหมือนผู้จัดเขาคิดถึงแหละเราเองก็แหมอัดอั้นมานาน
กลับมาทีก็เลยฟาดไปเลยค่ะจุกไปเลยห้าเรื่องเพราะเมื่อย้อนไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ
แม่สุยเนี่ยเป็นนางงามแล้วก็ผันตัวมาเป็นนางร้ายตามสเต็ปนะจ๊ะ
คุณดูซะก่อนพี่สุยเนี่ยนะเป็นคนที่หุ่นดีมากๆเลยนะ ผิวก็ดีด้วย
จริงค่ะยืนหยัดเลยพี่สุยเนี่ยยืนหยัดฝ่าฟันประชันนางเอกดังมาแล้วนับไม่ถ้วนคุณผู้ชม
ถามว่าผ่านมาเกือบสองทศวรรษนะคะเคล็ดลับอะไรทำให้แม่สุยเนี่ยในวัยใกล้ห้าสิบนะ
นี่คนห้าสิบนะยังสวยสะพรั่งขนาดนี้
เต่งตึงไม่แพ้สาวรุ่นเลยค่ะ
แม่สุยกระซิบบอกวิธีนะพิชิตความแก่นั่นก็คือ
วิ่งรอบหมู่บ้านว่างก็ไปนอนทำเลเซอร์
แต่ว่าไม่ถึงขั้นศัลยกรรมดึงหน้าอะไรแบบนั้นนะคะ

สุยบอกไม่ไหวจริงถ้าไปดึงหน้าขนาดนั้น

ถ้าหนูถามตรงพี่แบบไปอัพไปเอิบอะไรมาบ้างไหมเอ่ย
จะอัพอะไรล่ะตอนนี้มันต้องลดความอ้วนไง
เพราะสมัยก่อนเราก็ต้องหนึ่งในตองอูเหมือนกันถูกป่ะ
เออไม่ได้ต้องทวงต้องทวงบันลังต้องทวงบัน
ที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าพอเราหยุดงานกันไป

พอกลับมาเราก็ต้องตามเขาให้ทัน

ไม่ใช่หูนะคะไม่ใช่หูนะคะ
ฉันชอบนะเขาบอกเราก็หนึ่งในตองอูเหมือนกัน
เอาแม่สุยเขาเป็นนางงามที่คุณขวัญบอกนะ

ไม่ธรรมดานะสาวหมวยอินเตอร์ยุคแรกเลยนะ
เป็นคนที่แบบว่างานชุกงานชุมมากนะคะ
แล้วก็แซ่บมากที่สุดนะในยุคหนึ่งเลยนะคะ

ส่วนลูกชายน้องเคนโซ่วัยเก้าขวบ
ขึ้นชื่อลือชาคนนี้มากคุณดูสิ

สุยบอกว่าก็อยากให้เข้าวงการอยู่เหมือนกัน
ผู้จัดคนไหนเนี่ยเห็นแล้วก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ

แต่ถ้าได้มาเล่นละครจริงก็อยากเปิดตัวแบบตุ้มตามนะ
เหมือนน้องนายนพัฒน์กับแม่หมูพิมพกาไปเลย
นี่นะคะถึงเปิดตัวทีเนี่ย

เอาไปฟังเสียงจ้า น้องหล่อมากจะมีโอกาสเข้าวงการ สายเก่า แล้วแต่
เขาเลยเขาเด็กสมัยนี้คือบังคับอะไรไม่ได้อยากให้เปิดตัวเหมือนน้องนายอะแบบ ปังเลยอะเนอะน้องนายลูกแม่หมูอะ กล่อมกล่อมล้างสมองไปก่อนใช่ เออของแบบนี้ต้องผ่านการคุณแม่กล่อมนะคะ
วมนะหัวหยิกแต่พอเปิดตัวทีนี้
โอ้โหเป็นพระเอกเป็นแบบว่าหล่อทั้งประเทศเลยยอมรับ
ใช่เขาเรียกว่าเป็นแบบหนุ่มหล่อที่สาวเนี่ยอยากจะกรอกใบสมัครให้แม่หมูพิมพกาว่าอย่างนั้นเถอะนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวก็รอดูอาจจะมีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงของเราก็ได้นะคะ